มาดูเรื่องของงูกันหน่อยนะคะมีงูเลื้อยเข้าบ้าน
แต่ทีนี้แมวเขาดุไงแมวอยู่บ้านหลังนี้ดุมาก
ขู่แล้วก็ไล่ไล่งูตัวนี้ไปจนมุมอยู่ที่หลังตู้กับข้าวเท่านั้นไม่พอ
เขานอนเฝ้าอยู่ที่หน้าตู้กับข้าวเลยคุมเชิงไม่ยอมให้งูออกมา
เจ้าของบ้านเขาก็กลัวนะคะกลัวทั้งงูจะมาฉกตัวเขา
และจะไปฉกแมวทำร้ายแมวก็เลยต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วย
เห็นแมวสีขาวไหมคะตัวเมื่อสักครู่นะ
เขานอนเฝ้าคุมเชิงอยู่แบบนี้เลยนะอยู่หน้าตู้กับข้าว
ไม่ให้งูจงอางเลื้อยเข้ามาออกจากหลังตู้
ก่อนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเต็กก่าจีคุงเกาะลำทับกระบี่จะเข้ามาถึงที่บ้าน
แล้วก็ช่วยจับงูจงอางนี้ออกไปได้
ตัวนี้ตัวใหญ่เหมือนกันนะคะสามเมตรหนักประมาณห้ากิโลกรัม
เจ้าหน้าที่ก็เอาใส่กระสอบแล้วก็ไปปล่อยที่ป่าต่อไป
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าไม่รู้เหมือนกันงูจงอางเนี่ยเลื้อยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
จนกระทั่งเจ้าแมวเหมียวตัวสีขาวไปยืนอยู่หน้าตู้กับข้าว
แล้วก็ขู่คำรามใส่ตู้กับข้าว
ไม่ยอมไปไหนเลยก็เลยผิดสังเกตนะขู่อะไร
ก็เลยก้มดูใต้ตู้กับข้าวไปเจองูค่ะ

ตกใจรีบโทรแจ้งกู้ภัยมาช่วย

แล้วก็สงบงูไว้ได้ต้อนงูไปไว้หลังตู้ได้
กลัวมากว่าจะทำอันตรายกับคนในบ้าน